เพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับมือกันเนี่ย มีทั้งหมดณขณะนี้ ก็คือ สองร้อยสิบสอง เสียง หนึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียงของเพื่อไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงของภูมิใจไทย มันยังไม่พอ
แทนห้าร้อย โหวตนายกเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้ายังไม่ถึงแน่ๆนะฮะจากเจ็ดร้อยห้าสิบแต่เมื่อวานคุณหมอชลน่านบอกว่าเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้เนี่ยจะทยอยทยอยทยอย คือยืนยันว่าตอนนี้เกินแล้ว เดี๋ยวจะทยอยเปิดตัว ค่ะ เกินแล้ว
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับมีรายงานว่าพรุ่งนี้นะฮะ ตอนเที่ยงนะครับสิบสองนาฬิกาพรรคเพื่อไทยจะแถลงข่าว จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับอีกห้าพรรคการเมืองที่จะมาร่วมกันนะครับ จะแถลงที่รัฐสภานะฮะ มีดังนี้นะครับพรุ่งนี้ที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยและภูมิใจไทยเพิ่มเติมเนี่ย
เก้าสิงหาคมใช่ไหมพรุ่งนี้ อ่านี่นะฮะห้าพรรคนะครับประชาชาติเก้าที่นั่ง เพื่อไทยรวมพลังสองเสรีรวมไทยหนึ่งพลังสังคมใหม่หนึ่งและท้องที่ไทยหนึ่ง ท้องที่ไทยเนี่ยเขาอยู่ซีกหนึ่งร้อยแปด อืมใช่ค่ะพรุ่งนี้เก้า ค่ะ
ส่วนประชาชาติเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่เนี่ยอยู่ในซีกข้าวต้มมัด สามร้อยสิบสอง เดิม ก็คือตรงเนี้ยตามเพื่อไทยมา นี่นะฮะส่วนท้องที่ไทยเนี่ยเขาดึงมาได้จากทางซีกเดิมของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดที่มาเหมือนกับภูมิใจไทย แก็คือแปดพรรคก่อนหน้า ค่ะ ค่ะ ละวันที่สิบสิงหาคมนะฮะ จะแถลงร่วมกับพรรคชาติไทยพัฒนา คุณวราวุฒิ
ลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนามีสิบเสียงสสนะครับ นั่นเท่ากับว่า ในวันสองวันนี้นะครับ ทางเพื่อไทยนะฮะ จากสองร้อยสิบสองจะได้เพิ่มมาอีก ชาติไทยพัฒนาสิบก็เป็นสองร้อย สามสิบสองใช่ไหม
เอ๊ะยังไงไหนไหนลองลองบวกใหม่ก่อนนะ
บวกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวกเท่าไหร่เก้าบวกสองบวกอีกสามบวกอีกสิบเท่ากับสองร้อยสามสิบหก ยังขาดอยู่นะ ค่ะ ค่ะ
ลบสองร้อยสามสิบหกขาดอีกสิบสี่ขาดอีกสิบสี่เสียงนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าทางพักเพื่อไทยเนี่ยจะเชิญใครเข้ามาร่วมอีก

ประชาธิปัตย์เหรอประชาธิปัตย์เขามียี่สิบห้าเสียงสส ใช่ไหม ค่ะ
หรือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติที่บอกไม่มาแน่
แต่เขาจะมาเป็นกลุ่มเป็นบุคคลหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะ ค่ะ

ให้เหล่าบรรดาสสของพรรคเนี่ยนะคะรับทราบความคืบหน้าก็จากวันที่ไปแถลง
จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปบอกทางสสในพักด้วยว่า

ในการเข้าร่วมประชุมสภาทุกครั้ง
แม้ว่าจะยังไม่มีวาระในการโหวตเลือกนายกก็ตาม
แล้วก็ยังพูดถึงกรณีที่คุณวิโรธเนี่ยนะคะ

ก้าวไกลเนี่ยก็ยังมีความหวังที่จะเพื่อไทยกลับมาจับมือ
คือก็บอกว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาถอนตัวออกจาก
แล้วถึงติดต่อมาที่ภูมิใจไทยแล้ว
หลังโหวตนายกก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ที่จะมีการดึงก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลกันไป
บอกด้วยนะคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
ที่สวไม่เห็นด้วยและอาจจะไม่โหวตนายกให้เนี่ย
จะไม่เกี่ยวกับการฟอร์มรัฐบาล
แล้วยังพูดว่าภูมิใจไทยทำทุกอย่างถูกต้องตามคันลองนะ
ไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดมารยาทอะไรในการร่วมรัฐบาล
แล้วก็ยังพูดถึงกลุ่มทะลุวังด้วยนะคะ
ลองฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ ถ้าเกิดว่าหลังจากที่โหวตเลือกนายกแล้วอะเพื่อไทยอาจจะดึงก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลแล้วทีนี้ภูมิใจไทยจะทำยังไงถ้าเกิดว่ามันมีการมีเสนอ มันมัน
ไปไม่ได้นี่ครับเพราะว่าภูมิใจไทยบอกแล้วว่า
เรา ไม่สามารถทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลได้
และทางพรรคเพื่อไทยก็ได้แถลงแล้วว่า
ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้

สนับสนุนกันแล้วยอมรับกันแล้ว
จากนี้ไปถ้าพรรคเพื่อไทยจะนำเสนอ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านใดขึ้นมาเป็น นายกแล้ว
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องสนับสนุน
ในขณะที่ทางด้านของม็อบนะคะกลุ่มทะลุวังนะคะ
ที่ไปแล้วก็มีการน่าจะไปโต้คารมกับคุณพิพัฒน์ด้วย
ตอนที่คุณพิพัฒน์พยายามจะออกจากพรรคเพื่อไทย
คุณอนุทินพูดถึงเรื่องนี้ว่าการแสดงออกเนี่ยมันก็เป็นเสรีภาพ
แต่มันควรจะต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย
แม้ว่าจะไม่ได้เห็นชอบกับสิ่งที่กลุ่มทะลุวังทำ
ถ้าไม่พอใจอะไรก็ควรคุยกันด้วยเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์
แล้วก็ยังเชื่อในความปลอดภัยแล้วบ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน
ที่สำคัญคุณอนุทินเนี่ยยังพูดประโยคสำคัญด้วยนะคะ
เป็นสุภาษิตเตือนกลุ่มทะลุวังบอกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย

พูดถึงคุณพิพัฒน์นะคะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ลงจากรถมาพูดคุย
ก็อยากจะมาฟังความต้องการของกลุ่มม็อบนั่นแหละแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ
แล้วก็บอกว่าคุณพิพัฒน์มีความเป็นผู้ใหญ่มีความอดทนสูงที่จะไม่ตอบโต้
บอกด้วยค่ะว่าหลังการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาล
ก็ทางด้านของบิ๊กตู่เองก็มีการให้กำลังใจในการประชุมครม.วันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ทุกผู้ชมครับหลังจากที่เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทยนะฮะแล้วเมื่อวานนี้มัน